มิจฉาชีพเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่
บนถนนก็เกิดขึ้นได้ เอายังไง

เขาบอกว่าถ้าไปแถวสระบุรีให้ระมัดระวังหน่อยขับรถอยู่

เดี๋ยวจะมีรถมาตามประกบ
และลักษณะประกบหน้าประกบหลัง

พอพุ่งชนแล้วเรียกค่าเสียหาย

เนี่ยกล้องหน้ารถ

เริ่มจากคันนี้เขาบอกว่าเขาขับรถ

ช่วงขับเลนกลางปรากฏมีรถกระบะ

ด้านซ้ายเดี๋ยวตอนแรกขับขวางเขาก็เลยเอ๊ะงั้นชิดขวา

เดี๋ยวจะเห็นรถเก๋งนะช่วงนี้แหละเริ่มจี้ท้ายแล้ว
เขาก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่เลนกลางอีกครั้ง
ทีนี้นะคะรถเก๋งเนี่ยช่วงที่จี้ท้ายเนี่ย
มีลักษณะเปิดไฟกระพริบถี่เหมือนไล่
เขาก็เลยเนี่ยสรุปสุดท้ายมาอยู่เลนกลางนะคะ
เร่งเครื่องมาอีกค่ะมาเบียดเลยทีนี้
เอาให้โดนเลยทีนี้เขาก็เลยต้องตัดสินใจ
จอดแบบนี้เพื่อลงไปดูว่า
รถเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วจะเจรจากับคู่กรณีอย่างไร
พอจอดรถเคลียร์เท่านั้นแหละค่ะ
เขาบอกมีคนตัวใหญ่ผิวคล้ำลงมาจากรถกระบะ
ไม่มีท่าทีตกใจเลยเดินมาพุ่งเข้ามาเลย

เขาบอกว่าเอามาเลยครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวจะเอาไปซ่อมรถเอง

ที่ปั๊มปั๊มมันอยู่ไม่ไกลอะค่ะเลื่อนไปไปคุยกันตรงนั้นพี่
ไปคุยกันตรงนั้นแต่ผมยืนยันนะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เมื่อไปถึงฝ่ายเจ้าของกล้องหน้ารถ
ผมจะเรียกประกัน รถผมมีประกัน สถานการณ์เปลี่ยนค่ะทีนี้ อืม เออ
มันไปยังไงพอบอกแบบนี้ มีตัวละครใหม่ลงมาจากรถกระบะ
พยายามยกมือไหว้พี่ผมรีบแม่ผมป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
บาทเดี๋ยวผมลดให้ละกัน บทเศร้าต้องมา
บทเศร้าต้องมา ลดเหลือหมื่นนึง ลดละ
เขาก็บอกไม่ผมมีประกันผมจะมาเสียเงินทำไมหมื่นนึง
เดี๋ยวผมลดให้ห้าพัน ผมมีประกันงั้นเอาสามพันก็ได้ อ้าว
จากหมื่นห้าเหลือสามพันนะเจ้าของคลิปเขา สามพันก็ไม่ให้
รอประกันดีกว่าฝ่ายนั้นน่าจะโมโหท่าทีจะไม่ได้ตังค์แล้ว
ขึ้นรถหนีไปเลยขับรถหนีไปเลย
เอาไม่อยากได้แล้วเหรอเงิน เออไม่อยากได้แล้ว
ท้ายที่สุดเจ้าของคลิปไม่ได้ไปแจ้งความอะไรแต่เอาคลิปมาลงไว้
เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนใจคนที่ใช้รถใช้ถนนแถวแถวสระบุรี
น่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย์ ถูกต้องเลย มาบ่อยมาบ่อย
เขาจะเลือกรถคันที่ดูแล้วเหมือนจะแบบจะไม่มีประกัน

กลางหน่อยคือแบบมองแล้วน่าจะไม่มีประกัน

แล้วรถตัวเองก็ถูกขูดด้วยนะ